ไปตามความคืบหน้าที่จังหวัดลบบุรีกันหน่อยนะคะ
กรณีที่มีเด็กนักเรียนชายมหนึ่งสองคนเนี่ย

หนีออกจากโรงเรียนประจำตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เมื่อวานสักประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ

เจอน้องพอดีแล้วก็มีการรายงานสดเข้ามาด้วยนะคะ
ไปดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายจังหวะที่เจอน้องค่ะ

แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งให้มาเรียนโรงเรียนประจำที่จังหวัดลบบุรี เดิมทีเดียวเนี่ยในใจน้องก็ไม่ได้อยากมาเรียนนะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยมาโดนเพื่อนแกล้งด้วยรุ่นพี่แกล้งด้วยมันเจอหลายอย่างอะโดนกดดันค่ะก็เลยชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยหนีออกมาจากโรงเรียน
แล้วหนีออกมาแบบนี้พ่อแม่ก็เป็นห่วงนะคะทุกคนเป็นห่วงหมดเลยว่าเฮ้เป็นตายร้ายดียังไงนะคะสุดท้ายเจอแล้วโล่งใจจริงๆจุดที่ไปเจอน้องเนี่ยก็คือท่อน้ำหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลบ่อทองอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี
แล้วห่างจากโรงเรียนของน้องเนี่ยยี่สิบกว่ากิโล เดินเท้ากันมาค่ะคุณผู้ชมสภาพของน้องเนี่ยอิดโรยนะคะโอ้โหรีบเลยต้องทานข้าวก่อนเลย
หิวไม่ได้ทานอะไรมาหลายวันแล้วนะคะ ให้ทานข้าวแบบนี้ให้ทานน้ำก่อนเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็นำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลหนองม่วงไปตรวจเรื่องของสภาพร่างกาย
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณยุทธนาเป่ากระโทกอายุสามสิบสองปีเป็นคนที่มาเจอน้องทั้งสองคน
เราก็สงสัยไปเจอได้ไงอะคุณยุทธนาบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาที่โรงเรียนตรงเนี้ย
แสงไฟมันสาดเข้าไปแล้วไปเจอเด็กสองคนวิ่งจากถนนไปซุกอยู่ในท่อน้ำ
นึกเอกใจเฮ้ย ไม่ใช่ ดูข่าวไทยรัฐทีวีแล้วเห็นว่าเขากำลังตามหาเด็กสองคนอยู่ ผี
เป็นเด็กที่หนีออกมาจากโรงเรียนประจำคุณยุทธนาน่ารักมากนี่เห็นไหมคะ
ประโยชน์ของการดูข่าวคุณยุทธนาบอกว่าใช่แน่เลยใช่เด็กที่เป็นข่าวแน่เลย
ก็เลยไปเรียกหนูทำอะไรอะออกมาจากท่อหน่อยพอเรียกออกมาจากท่อแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้เจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบแบบนี้ค่ะทีนี้จากการสอบถามหนึ่งในสองคนเนี่ย
น้องอายุสิบสามมหนึ่งทั้งคู่นะคะ น้องบอกว่าตัดสินใจหนีออกมาจากโรงเรียนประจำ
จากถูกกดดันหลายอย่างหลักคือถูกเพื่อนรุ่นพี่คอยกลั่นแกล้งทำร้ายร่างกาย
จนทนไม่ไหวทนไม่ไหวคือเอางี้นะด้วยความที่ดิฉันเนี่ยก็เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนประจำ
เวลาไปอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยมันอาการเคว้งคว้างมันรู้สึกแบบเหงาว่ามันมีอยู่แล้ว
แล้วน้องไปอยู่เนี่ยไปอยู่ด้วยความว่าพ่อแม่อยากให้ไปอยู่โรงเรียนประจำ
แล้วคงเหงาด้วยคิดถึงบ้านด้วยนะคะแล้วมาเจอสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีด้วย
ก็เลยหนีออกมาจากโรงเรียนน้องบอกว่าคิดถึงปู่ย่าตายายพ่อแม่ไม่รู้ทำไงนะคะ
ก็เลยชวนเพื่อนอีกคนออกมาออกมาจากโรงเรียนเดินลัดเขา
ลัดเขาหลบซ่อนตัวอยู่ในไร่มันไร่อ้อยจนกระทั่งมีคนมาพบ
เนี่ยนับระยะทางอย่างที่บอกไปกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ
แล้วเราถามต่อหายไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เข้าวันที่ สี่ที่ห้าแล้วนะ อ่า
กินอะไรอะลูกถั่วฝักยาวถั่วพลู พุษา ที่ชาวบ้านปลูกไว้
เพราะน้องหนีไปในไล่ในสวนไง ใช่แล้วเนี่ยค่ะกระเป๋าใบนี้
ดื่มน้ำจากไหนอ๋อน้ำลำทานดื่มน้ำลำทาน
แล้วยังไปพบจดหมายที่น้องเขียนระบายความในใจ
เหตุผลว่าทำไมต้องหนีออกมาจากโรงเรียนฉบับนี้ด้วย
ผู้ปกครองที่ส่งลูกไปเรียนคุยกับลูกให้เข้าใจก่อน

แล้วคุณครูที่อยู่โรงเรียนประจำท่านต้องดูแลบุตรหลาน
ซึ่งบุตรหลานผู้ปกครองไว้ใจท่านมาฝากไว้กับท่าน
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดดูหน่อยคุยกันหน่อย
ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์แบบนี้รุ่นพี่แกล้งรุ่นน้องเพื่อนแกล้งเพื่อนมันมีอยู่แล้ว
แต่จะแก้ปัญหากันยังไงน้องมาเจอรุ่นพี่แกล้งไง
สุดท้ายก็เลยหนีออกมานะคะ
ทีนี้ญาติของน้องทั้งสองคนบอกว่า
จริงแล้วน้องเนี่ยคือชอบดูช่องยูทูปโจโฉ

ใช่ชอบดูวิธีการเดินป่าทำยังไง
เรื่องของการเอาตัวรอดก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นความรู้ที่ติดตัวน้อง
ก็เลยทำให้น้องสามารถเอาตัวรอด
ในขณะที่อยู่ในป่าในเขาได้

สุดท้ายแล้วก็ดูไว้เป็นบทเรียนนะคะ

ยินดีกับครอบครัวด้วยที่น้องออกมารอดปลอดภัยค่ะ